โอ้โหรีบขึ้นจากน้ำรีบขึ้นจากน้ำ

แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปล่องแพรอยู่นะครับ
บางคนก็กระโดดจากแพร่ไปว่ายน้ำไปเรียบร้อยแล้ว
บางคนก็ยังอยู่บนแพร่เลยแต่ทุกคนต้องขึ้นฝั่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้คือไม่มีใครรู้มาก่อนเลยไง
เขื่อนเขาจะปล่อยน้ำออกมาแล้วน้ำมันมาปริมาณแบบเยอะมากคุณสืบสกุล
และผู้ประกอบการบอกว่าเจ้าหน้าที่เขื่อนไม่ได้แจ้งมาเลย
ว่าจะปล่อยน้ำตอนเช้าวันนี้เพราะปกติไม่มีการปล่อยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ประทึกที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายไว้ได้ก่อนฮะ
คือพัง คิดดู ไม่รู้ โอ๊ย หนึ่งคือส
ภาพสภาพแผลจะไม่มาอีกแล้ว เหล้าเบียร์ไปหมดแล้ว

ของแพร่ตัวเองคือไปหมดเลยอะ

แพร่บางแพร่จมเลยนะครับ
ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
เมื่อเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขื่อนสิรินทร
เปิดประตูน้ำโดยไม่แจ้งผู้ประกอบการแพร่ท่องเที่ยวให้ทราบล่วงหน้า
ทำให้กระแสน้ำไหลหลากเข้าใส่แพร่
พานักท่องเที่ยวล่องแก่งพักผ่อนเล่นน้ำ
ถูกกระแสน้ำพัดจนเชือกผูกแพร่ขาด
แล้วไหลไปชนกับแพร่อื่น
ทำให้แพร่จมลงไปกับลำน้ำ

ขณะที่นักท่องเที่ยวพากันหนีตายขึ้นฝั่งอย่างโกลาหลเลยนะครับ
แล้วก็คลิปนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้
เมื่อเกิดเหตุระทึกขึ้นนะครับ
เพราะว่าพวกเขาพวกเธอได้รีบขึ้นฝั่ง
แต่ว่าทรัพย์สินบางอย่างอยู่บนแพร่เลย

โชคดีที่ยังเอาชีวิตรอดไว้ได้นะครับ

แล้วผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็โพสต์เฟซบุ๊คไว้นะครับ
บอกว่าถูกกระแสน้ำในลำโดมที่ไหลเชี่ยวพัดแพร่ชนกัน
ซึ่งอยู่ท้ายเขื่อนสิรินทรทำให้มีคนในโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
มียอดแชร์เกือบ สามพัน ครั้งภายในเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับหลายคนนะคุณนะ
ไปพูดคุยกับนี่ฮะผู้ประกอบการแล้วก็เป็นนายท้ายแพท่องเที่ยวที่ได้รับความเสียหาย
ก็คือนายวุฒิชัยค้ำจุนอายุ สามสิบสาม ปี
เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามโมง
ขณะพานักท่องเที่ยวจำนวน สิบห้า คนล่องแพตามลำโดมนะครับที่อุบลราชธานีเนี่ย
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุก็ได้นำเรือจอดริมตลิ่งนำนำเรือลากเนี่ยนะฮะจอดริมตลิ่ง
ระหว่างนั้นได้สังเกตเห็นกระแสน้ำมันไหลแรง
ผู้ประกอบการเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพอน้ำมันไหลแรงมากระทันหันแบบนี้
นั่นแสดงว่าเขื่อนปล่อยน้ำ นะฮะนั่นคือเขื่อนปล่อยน้ำ
ก็รีบตะโกนให้นักท่องเที่ยวขึ้นจากแพร่เลย
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปในภาพเนี่ยนะฮะ
โชคดีเขาบอกเป็นช่วงจังหวะที่มาจอดเรือลาก
แล้วก็จอดแพร่ไว้พอดิบพอดี
ถ้าอยู่กลางลำน้ำล่ะคุณ
ไม่รู้ว่าทั้งเรือทั้งแพร่จะถูกพัดไป
แล้วก็นักท่องเที่ยวจะจมน้ำจมท่า

ใครจะรับผิดชอบต่อชีวิตของพวกเขา
นะครับนายวุฒิชัยบอกอีกว่าสาเหตุเกิดจากการที่
มีการเปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนสิรินทร

บอกว่าปกติแล้วทางเจ้าหน้าที่เขื่อนเนี่ย
จะแจ้งผ่านกลุ่มไลน์ถึงการเปิดประตูระบายน้ำ
และเมื่อวานนี้แจ้งว่าจะเปิดประตูระบายน้ำ
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าช่วงไหนรู้ไหมคุณ

แต่ช่วงบ่ายไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่แจ้งไว้ในกลุ่มไลน์เลย
พอบ่ายสามเนี่ยกำลังร่องแพร่กันอยู่น้ำไหลลงมาโอ้โห
ทำให้แพร่เสียหายและเกือบจะฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวไปแล้วด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องไปสอบถามทางด้านของเจ้าหน้าที่หน่อยของเขื่อนสิรินทรหน่อย
ถูกต้องค่ะก็ไปสอบถามทางด้านนายสังวานพรมสำลี
เป็นหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินทร
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเกิดเหตุปั๊บ
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่รีบปิดประตูระบายน้ำเลย
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าผู้ประกอบการเข้ามาในพื้นที่แนวกั้นที่ห้ามเอาไว้หรือเปล่า
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางกรมเจ้าท่า
แล้วก็ทางอำเภอสิรินทรก็มีการไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุด้วยนะ
คุณผู้ชมแล้วก็พอไปตรวจสอบแล้วก็ยังมีทางนายสนองมาลัยขวัญในอำเภอสิรินทร
เขาก็เลยต้องนัดผู้ประกอบการค่ะให้มาร่วมประชุมกัน
เพื่อวางมาตรการอีกทีนึงไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาซ้ำอีกนะคะ
ครับโอ้นะฮะอะไรก็ต้องมีการแจ้งกันให้ชัดเจนนะนะครับ
แล้วก็ต้องมีการประชุมกันพรุ่งนี้นะเขามีการประชุมวางแผนกันด้วย